มีเด็กชายเก้าขวบที่ไปลงเล่นน้ำทะเลที่ระยอง

ปรากฏว่าเด็กวัยเก้าขวบถูกคลื่นซัดหายไป
ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่พบร่างของเด็กน้อยรายนี้แล้วนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะสิบแปดชั่วโมงในการค้นหาร่างของเด็กชายวัยเก้าขวบรายนี้นะครับ
ที่โดนคลื่นทะเลซัดจมหายบริเวณหาดแม่รำพึงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ตั้งแต่บ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ครับ
โดยล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างพรประยอง
เจอร่างของเด็กชายเก้าขวบลอยมาติดที่โขดหินในจุดที่เรียกว่าลานหินขาวหินดำนะครับ
ซึ่งห่างจากจุดที่เด็กลงเล่นน้ำประมาณ สี่ร้อย เมตร
เจ้าหน้าที่ประสานตำรวจสพเมืองระยองแล้วก็แพทย์เวร

แล้วก็อย่างที่เห็นบรรยากาศที่สกเศร้าเสียใจของครอบครัวนะฮะ
กู้ภัยนำร่างของเด็กชายขึ้นมา
ทางผู้เป็นแม่เมื่อเห็นร่างลูกชายนะฮะ
ก็ปล่อยโฮโผล่เข้ากอดศพลูกนะครับ
ก็เป็นภาพที่เศร้าสลดใจที่ทุกคนเห็นเป็นอย่างมากนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปปลอบโยนปลอบใจ
ให้กำลังใจผู้เป็นแม่แล้วก็ญาติต้องมาประคองตัวเอาไว้นะครับ
แม่ของเด็กวัยเก้าขวบบอกว่า
เธอเองแยกทางกับสามีตั้งแต่ลูกชายอายุหนึ่งขวบแล้ว

คือเมื่อวานพ่อพาเด็กน้อยมาเที่ยวทะเลนะ
เพราะอะไรลูกชายไม่เคยเห็นทะเลมาก่อน
ทีนี้แม่ก็เลยอนุญาตให้มานะครับ
แต่ไม่คิดว่าจะต้องสูญเสียลูกไปแบบนี้นะครับ

ก็เสียใจมากเช่นเดียวกันพูดอะไรไม่ออกนะครับ

คือตัวเขาเองก็ให้ลูกชายกับหลาน
ซึ่งอายุเจ็ดขวบลงเล่นน้ำด้วยกัน

แต่ว่าตอนนั้นผู้ใหญ่หันไปเพื่อถ่ายรูปเพียงแค่เสี้ยวนาทีเองคุณ

ลูกชายกับหลานจมน้ำฮะ
ช่วยได้แต่หลานวัยเจ็ดขวบขึ้นมาได้
ส่วนลูกชายถูกคลื่นซัดร่างออกไป
จมหายเมื่อวานพ่อก็เสียใจเหมือนกัน

โดยญาติที่ไปเที่ยวด้วยกันให้ข้อมูลบอกว่า
เมื่อคืนต่างคนต่างนอนไม่หลับเลยนะ
โดยเฉพาะผู้เป็นพ่อก็เฝ้ารอลูกริมชายหาดทั้งคืนคุณ
คือไม่ขึ้นห้องพัก นั่งเฝ้าอยู่ริมชายหาดแบบนี้นะครับ
แล้วก็หลังจากที่พบร่างของลูกชายแล้ว
ก็จะนำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
สำหรับจุดที่เด็กถูกน้ำซัดหาย
เป็นบริเวณที่มีทงแดงแจ้งเตือนนะคุณ
เรื่องของคลื่นที่มันแรงแล้วก็ลมที่มันแรงนะครับ
นี่เป็นลมวันนี้ยังไม่แรงมากเท่าเมื่อวานนะคุณ
เมื่อวานทงแดงโอ้โหปลิวพับเลยนะครับ

ครอบครัวเดินทางมาจากปราจีนบุรี
เพื่อมาเที่ยวพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาวนี่แหละครับ
เมื่อมาถึงหาดเด็กก็ขอเล่นน้ำ
ซึ่งเจ้าของร้านเช่าห่วงยางเตือนแล้วนะ

ก็กำชับให้เล่นแค่บริมหาดเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าเมื่อผู้ใหญ่ละสายตาเพียงเสี้ยวนาที
ก็ได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือนะครับ
โดยอย่างที่บอกว่าเด็กซึ่งอีกคนเล็กกว่าเป็นญาติกันนะครับ
ช่วยเหลือขึ้นมาได้เพียงคนเดียวเท่านั้นคือเด็กเจ็ดขวบ
ส่วนเด็กเก้าขวบก็ค่อยถูกคลื่นซัดห่างฝั่งออกไปต่อหน้าต่อตานะครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ด
ก็ขอเตือนนักท่องเที่ยวนะให้ปฏิบัติตาม
จะได้ไม่เกิดเหตุเศร้าสลดอีกนะครับ